อยากเตือนภัยร้านขายของชำจังเลยค่ะเผื่อว่าลูกค้าที่มาซื้อของที่ร้านเนี่ย
เขาจะใช้วิธีการแบบนี้อย่าไปหลงเชื่อนะคือลูกค้าเนี่ยเขาเป็นมิจฉาชีพ
คุณผู้ชมเขาเข้ามาเนี่ยแบบสมมุติคุณทัศนัยเป็นเจ้าของร้าน สามารถที่จะโอนเงินได้ไหม
โอนเงินให้หน่อยแล้วเดี๋ยวฉันเนี่ยจะเอาเงินสดให้เธอเออลักษณะนี้ค่ะ
ปรากฏว่าเจ้าของร้านก็โอนตังไปให้เรียบร้อยแล้วเพราะว่าคิดว่าจะได้รับเงินสด
แต่ทีนี้ค่ะมิจฉาชีพออกอุบายอุ้ยในกระเป๋าตังค์ไม่มีตังค์เลยอะ
เดี๋ยวขอกลับไปเอาที่รถก่อนทีนี้ชิ่งหายเลยค่ะแปลว่าอะไร
เสียตังค์เลยเจ้าของร้านโอนตังไปให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมคะมิจฉาชีพที่ก่อเหตุค่ะ อ๋อเนี่ยนะเขาก็มาซื้อของด้วย
ค่ะ แล้วก็ ขอซื้อขนม
ก็ให้อันนี้ลูกก็ให้แม่โอน ค่ะ
เห็นไหมผู้ชายคนนี้ใส่แมสปิดปากมาผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
มายืนป้วนเปี้ยนอยู่ตรงเคาน์เตอร์ตรงที่คิดตังค์เนี่ยนะคะ
นี่แหละทางร้านเขาเอาคลิปนี้ ให้เป็นหลักฐาน
โดยกล้องวงจรปิดก็จับภาพได้ซึ่งในกล้องวงจรปิด
ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะก็มีเจ้าของร้านขายของชำ
คือนางรัฐดางามกิ่งอายุสี่สิบปีเนี่ยซึ่งอยู่ที่อำเภอสอยดาวนะคะ
คุณผู้ชมพร้อมกับลูกสาวลูกสาวคือนางสาว
ชาลาดากลิ่นนวลอายุ ยี่สิบสาม ปี ก็บอกบอกว่าเหตุการณ์นี้
เกิดขึ้นตอนสิบเอ็ดโมงเลยนะเมื่อวันที่ยี่สิบหกที่ผ่านมาเนี่ย
ผู้ชายคนนี้เขาขับรถมาเป็นกระบะอีซูซุมาจอดหน้าร้าน
เดินเข้ามาในร้านก็บอกกับทาง ทางทางเจ้าของร้านเนี่ยนะคะ
บอกว่าช่วยโอนเงินให้หน่อย สามพัน บาทเข้าบัญชี
ชื่อว่าบัญชีนายวุฒิชัยหวังแซงกลางธนาคารกรุงเทพ
ทีนี้ ลูกสาวอยู่ที่ร้านก็เลยให้แม่เป็นคนโอนเงินให้
หลังจากนั้นนะผู้ชายคนนี้นะเขาก็ทำเป็นเดินอยู่ในร้าน
เลือกซื้อของแล้วก็มาจ่ายเงินค่าขนม
เมื่อกี้ที่เห็นภาพคือเป็นหลักฐานการโอนนะคะ
ไปให้เรียบร้อยละ สามพัน บาท
แล้วเขาซื้อของในร้านด้วยซื้อขนมต่างอีก๑เก้า
แปลว่าเงินที่โอนให้สามพันบวกกับค่าขนมที่ตั้งอยู่ตรงหน้าเคาน์เตอร์
นั่นน่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ก็เป็น สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ที่จะต้องจ่ายเป็นเงินสดให้ถูกไหม
ปรากฏมิจฉาชีพเขาก็ทำเป็นเปิดกระเป๋าดู
แล้วก็บอกอุ๊ยเงินในกระเป๋าไม่พอเดี๋ยวขอไปเอาตังค์ข้างนอกแป๊บนึงนะ
ตอนนั้นน่ะนะลูกสาวเจ้าของร้านเอกใจแล้ว
ก็เอองั้นขอเบอร์โทรไว้หน่อยละกันค่ะ
ครับ อะเธอก็เอะใจเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย
มิจฉาชีพมันก็ให้เบอร์นะเบอร์นี้เลยค่ะ

แล้วบอกชื่อด้วยนะว่าผมชื่อบอย
หลังจากนั้นก็เดี๋ยวผมออกไปเอาเอาตังค์มาให้แป๊บนึง
ใช่ไหมแป๊บเดียวเดี๋ยวผมมาก็ออกไป
ออกไปทีนี้ไปเลยจ้ะไม่มีกลับมาเลยนะ
ก็เลยไปไล่ดูกล้องวงจรปิด
ทีนี้เท่าที่สังเกตเห็นเนี่ยนะ
ผู้ชายคนนี้เขาไม่น่าจะใช่ชาวบ้านแถวนี้
แล้วทางร้านเองเนี่ยเห็นว่ามีเบอร์โทรศัพท์แล้วใช่ไหม
รอแล้วรอเล่าผู้ชายคนนี้ยังไม่มา
ก็พยายามที่จะโทรติดต่อโทรไปที่เบอร์นี้
โทรติดด้วยนะคุณทัศนัย แต่ว่าปลายสายตัดสายทิ้งตัดสายทิ้ง ครับ
ไม่ยอมกดรับทีนี้มั่นใจเลยว่าเอ้ยโดนหลอกแน่แล้ว
เอาภาพจากกล้องวงจรปิดนี้ไปแจ้งความกับตำรวจที่สพสอยดาว
จะได้ตามตัวผู้ชายคนนี้ไม่รู้ว่าจริงแล้วเขาชื่อบอยหรือเปล่า
หรือว่าอ้างว่าชื่อบอยก็จะให้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แล้วทีนี้ค่ะคุณผู้ชม เหตุการณ์หลังจากวันที่ ยี่สิบหก มกราคม
มีเกิดอีกนะเมื่อวานนี้ก็เกิดลักษณะแบบนี้เลย
ที่ตำบลปัทวีที่อำเภอมะขามค่ะ ซึ่ง มิจฉาชีพคนนี้
เขาก็ขับกระบะสี่ประตูสีดำ ซึ่งเป็นกระบะหมายเลขทะเบียน
กไก่จจานสามเก้าศูนย์สี่สระแก้วก็ลงมาซื้อแมสคราวนี้ค่ะ
กระบะคันนี้นะมาซื้อแมสที่ร้านของนางสาวจุธามาศ
เขาก็ขายของอยู่ในร้านคนเดียวพอได้แมสไปแล้วเนี่ยก็ถามต่อนะ
บอกว่าเออโทษนะครับที่ร้านเนี่ยรับโอนเงินไหมเดี๋ยวจะโอนเงินให้ญาติ
ญาติเนี่ยชื่อวุฒิชัยหวังแซงกลางธนาคารกรุงเทพ
เอ้านี่คือคนเดียวกันเลยอะหมายถึง ปลายทางบัญชีปลายทางเลย นะ อ๋ออา

ชื่อวุฒิชัยหวังแซงกลาง แต่รอบนี้จะให้โอนเงินให้ สองพัน บาท
หลังจากที่ร้านโอนเงินให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
มิจฉาชีพคนนี้เขาก็ทำเหมือนเดิมเลยเปิดกระเป๋ามาอุ้ย
เงินไม่พอเดี๋ยวผมไปเอาตังค์ก่อนคือบ้านผมอยู่อยู่ไม่ไกลตรงนี้
เดี๋ยวผมไปเอาก่อน ทีเนี้ยทางเจ้าของร้านอะ คุณจุธามาศอะ
คิดว่าเงินสองพันบาทมันไม่น่าจะโกงกันเลยไม่ได้คิดอะไร
เลยอะโอเคเดี๋ยวไปเอาแล้วก็มาคืนด้วยละกันสุดท้ายเจ้ามิจฉาชีพคนนี้ไม่รู้ว่าอ้างว่าชื่อนายบอยหรือเปล่านะ
ขับรถไปเลยแล้วก็ไม่กลับมา เขาก็เลยเอาคลิปนี้ค่ะมาโพสต์เตือน
รวมถึงคุณจุธามาศเนี่ยนะแจ้งความที่สภ.มะขามแล้ว
อยากให้ตำรวจตามตัวมิจฉาชีพมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
คือตอนนี้ชื่อบัญชีปลายทางคุณผู้ชมวุฒิชัยหวังแซงกลางธนาคารกรุงเทพเนี่ย
เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นการหลอกคนอื่นมาให้มาเปิดบัญชีให้หรือเปล่า
เดี๋ยวอันนี้เป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะที่จะตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ